ผู้ชมครับไปดูปฏิบัติการของตำรวจปราบรามยาเสพติดนะครับ
นำกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านเช่าในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
จับกลุ่มผู้ต้องหาสองคนนะฮะยึดยา

ดูไปดูประตู มีไหมมีไหม
นี่ฮะตำรวจปราบรามยาเสพติด
ส่วนที่กำลังกับทหารนะครับเมื่อคืนนี้นำกำลังปิดล้อมรถยนต์กับรถตู้ของผู้ต้องหาที่กำลังลำเลียงยาเสพติด
มาจากด่านชายแดนแม่สายเพื่อจะนำไปเก็บซุกซ่อนที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่แม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ที่จับได้ก็มีนายสุไลมารจริงใจเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะอีกคนนึงชื่อนายน้อยเป็นชาวพม่านะครับ
หลังจากนั้นก็ขยายผลไปตรวจสอบบ้านเช่าที่เป็นจุดซุกซ่อนยาเสพติดตามที่เขาสืบทราบมาได้นะครับ
แต่นายสุไลมารเนี่ยปฏิเสธบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเขาแค่ได้รับว่าจ้างให้เป็นคนดูเส้นทาง
แล้วก็เฝ้าบ้านนะได้ค่าจ้างครั้งละสองหมื่นบาท ส่วนนายน้อยนายน้อยเนี่ยสวมเสื้อสีเหลืองนะฮะในคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ
รับว่าได้รับค่าจ้างครั้งละห้าหมื่นบาทขับรถตู้จากด่านชายแดนเอายาเสพติดไปเก็บไว้ที่บ้านเช่า
แต่ละแพ็คเนี่ยน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมตรวจยึดได้รวมแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากิโลกรัม
คิดเป็นมูลค่านะถ้าหลุดไปขายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท นี่ฮะ ซุกซ่อนไว้แบบนี้เลย โอ้โห ค่ะ
ขยายผลไปพบว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นยาเสพติดในเครือข่ายของเสียอู๊ดนะฮะ
อู๊ดคือนายสายันตะรักษาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีครอบครองยาเสพติด
แล้วก็หลบหนีไป ซึ่งไปกบดานอยู่ที่ฝั่งพม่าตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมา
เสียอู๊ดเคยถูกจับคดียาเสพติดแล้วก็เพิ่งพ้นโทษเมื่อปีหกศูนย์
ออกมาก็เหมือนเดิม ค้าขายยาเสพติดอยู่ตามเนี่ยฮะชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ข้ามไปข้ามมานะครับเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปตรวจค้นพื้นที่เพิ่มเติมอีกหกจุด เป็นบ้านพักที่อยู่ในพื้นที่สาม
มีของในตั้มหรือว่านายนิกรกาวิระ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นเจ้าของยาไอซ์ในรถตู้ด้วย
แล้วก็เป็นหัวหน้าขบวนการค้ายาเสพติดในฝั่งไทย
ส่วนเสียอู๊ดเนี่ยไปอยู่ฝั่งพม่า
ตอนที่เดินทางไปที่บ่อนไก่แต่ก็ปฏิเสธ
บอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องยาเสพติดไม่ใช่ของเขา
เขาแค่มีอาชีพเลี้ยงไก่ชนตีไก่ชน
ก็ตีไก่ชนเลี้ยงไก่ชนมายี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับเพราะว่าคุณบอกว่ามีอาชีพเลี้ยงไก่ชน
ตีไก่ชนแต่ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณเนี่ย
มีเงินหมุนเวียนยี่สิบห้าล้านบาทต่อปี
โอ้โหคุณเขียนมาสอน
เนี่ยฮะตำรวจบอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวต้องขยายผลกันหนักหน่อยนะครับ
ทำให้ปฏิบัติการวันนี้นะฮะก็สามารถยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดของเสียอู๊ดได้นะครับ
ทั้งรถกระบะสามคันปืนอีกหนึ่งกระบอก ที่ดินอีกสามแปลงนะ
ทรัพย์สินต่างรวมแล้วมูลค่าก็รวมกว่ายี่สิบล้าน นี่ฮะ
แต่มันก็ไม่คุ้มกันนะคะเงินที่ได้มาจากการเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดอะ

ยังไงคุณก็โดนจับอยู่ดีวันใดวันหนึ่งเงินก็ไม่ได้ใช้หรอก